บอกล่ะรู้ล่ะรู้ว่าพรุ่งนี้จะโหวตนายกรัฐมนตรีค่ะ
แต่นึกภาพไม่ออกนะครับ
เอาล่ะมาเดี๋ยวเบิร์ตจะทำให้พอได้เห็นภาพพอสังเกต
เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากนายวันมุธมัธนอมธานะครับ
ท่านบอกว่าจากการที่หารือวิปสามฝ่ายตกลงกันว่า
อภิปรายกันก่อน โดยการประชุมจะเริ่มต้น เก้านาฬิกาสามสิบนาที
หลังจากเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วซึ่งเมื่อวานนี้แปดพรรคร่วมรัฐบาล
เขามีมติให้พักเพื่อไทยใช่ไหมจะเป็นคนลุกขึ้นเสนอชื่อ
นายพิธาริมเจริญรัฐนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
ยืดหยุ่นได้เล็กน้อยบวก ลบอะบวกลบบวกลบได้เล็กน้อย อืม
หากมีการพาดพิงกันไปพาดพิงกันมาก็จะให้ชี้แจง
หลังจากนั้นจะเปิดให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ได้ตอบคำถามและแสดงวิสัยทัศน์ครับ
จริงแล้วในข้อบังคับไม่ได้มีบอกไว้นะ
ว่าจะให้มีการแสดงวิสัยทัศน์เดี๋ยวเขาคงอภิปรายกันว่าจะให้แสดงหรือไม่แสดงนะครับ
และจะทำการโหวตน่าจะเริ่มต้นได้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมงเย็นคุณผู้ชมครับ
บวกลบเหมือนกันนะโดยจะใช้วิธีการลงคะแนนแบบเปิดเผยขานชื่อ
ตามลำดับตัวอักษรแปลว่าอะไรไม่ได้ไม่ใช่ว่าอ้าวสอสอ
คุณจะเลือกใครพวกคุณก่อนแล้วสวที่หลังไม่ใช่นะครับ
คือสสและสวเขาจะเรียงกันตามชื่อตามลำดับตัวอักษรเลยนะครับ
สับหวางกันไปอะไรก็นั่นแหละคิดคะแนนกันไป
ถ้าหากโหวตนายกรัฐมนตรีไม่ผ่านนะครับแผนต่อไปที่จะรองรับ
หมายถึงวันที่จะโหวตนะ ก็คือ สิบเก้า วันพุธ สิบเก้า กรกฎาคมอืม แล้วก็ต่อด้วย
แล้วก็ถ้ายังไม่ได้อีกก็จะเป็นยี่สิบใช่ไหม
นั่นคือการคาดการณ์แต่วันนี้เขาปักอยู่ที่สิบเก้าก่อน
ถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้ไม่ได้นะครับ

ถ้าเกิดว่าเพื่อไทยเสนอเสนอชื่อนายกคุณพิ ธา อ่า
แล้วทางฝากฝั่งคั่วตรงข้ามถ้านับเป็นเสียงคือ๑๘๘เสียง
ฝั่งนั้นเขาจะมีการเสนอใครมาไหมคุณผู้ชม

คุณผู้ชมคิดว่าฝั่ง๑๘๐
เขาจะเสนอชื่อใครแข่งไหม
ที่แน่ๆรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขาออกตัวแล้ว คุณพีรพันธ์ไม่พลเอกประยุทธ์ก็วางมือแล้ว ไม่ ว่าไม่เอาพลเอกประยุทธ์

เพราะว่าเราก็ไปพยายามเช็คถามคำถามนี้ทุกวันเลยนะนักข่าวอะ

แล้วก็มีรายงานบอกว่าในที่ประชุมเนี่ยนะ
ว่าพักเราต้องเป็นเอกภาพ
เราจะไม่เอาคนที่ไม่เอามาตรา หนึ่งร้อยสิบ

จุดยืนนี้นะเออ
บอกว่าน่าจะงดออกเสียง
เพราะว่าตอนนี้กระแสสังคมค่อนข้างแรง
พลเอกประวิทย์ก็เลยบอกว่าเอาค่อยว่ากันอีกทีนึงวันโหวตละกัน

เมื่อวานนี้นะทางร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาก็ยืนยันจุดยืน
ไม่โหวตให้พักที่มีนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
และเห็นว่าถ้าเกิดโหวตครั้งแรกไม่ได้เนี่ย
ก็ควรจะเปิดทางให้พักอันดับสองตั้งรัฐบาล

ถ้าเป็นแคนดิเดตจากเพื่อไทยจะโหวตให้ไหมคะ
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าถ้าไม่แตะต้อง
พรรคเราเนี่ยก็มีนโยบายชัดอยู่แล้ว
เพราะอย่างที่บอกไงพลเอกประวิทย์ย้ำมาตลอด
คือก้าวข้ามความขัดแย้ง
เหมือนกับคำที่เขียนอยู่ด้านหลังนี่แหละคุณผู้ชม
อันนี้ของทางฝั่งพลังประชารัฐนะ
ภูมิใจไทยภูมิใจไทยยืนยันไปหลายรอบแล้ว
จะไม่เสนอแข่งจะไม่เสนอชื่อชิง
แล้วก็ไม่สนับสนุนตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
แต่แหม คือคุณอนุทินน่ะ คุณ
คุณอนุทินพูดถึงเรื่องการวางมือของพลเอกประยุทธ์นะ
ว่าถือเป็นการรีเซตทางการเมืองอย่างหนึ่ง
ลองฟังท่อนนี้ของคุณอนุทินหน่อยค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมแต่เราก็ไม่รู้แหละ

จะไม่สนับสนุนตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
แล้วพอถึงวันนั้นมันจะมีการพลิก

น้อยเป็นมากมากเป็นน้อยอีกไหมอันนี้ไม่รู้ไง
เท่ากับว่าสรุปแล้วนะนะตอนนี้๑๘๘เสียง
แต่ละพักก็มีท่าทีท่าทีแบบนี้เลย
พลังประชารัฐ พลังประชารัฐงดออกเสียง
ภูมิใจไทยงดออกเสียงรวมไทยสร้างชาติไม่รับ
ชาติไทยพัฒนางดออกเสียง ชาติพัฒนากล้าสงวนท่าที อืม
กลุ่มพรรคเล็กอย่างพรรคประชาธิปไตยใหม่พรรคใหม่ท้องที่ไทย
แล้วก็พักครูไทยเพื่อประชาชนงดออกเสียง
พักที่มีเสียงจน มีนัยสำคัญอย่างประชาธิปัตย์

ก็คือตอนนี้หลายพรรคก็แสดงจุดยืนนะ
ว่าพักไหนแก้พักไหนเลิกมาตราร้อยสิบสองไม่เอาด้วย
แต่ขณะที่สวนะครับซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญบอกว่านะครับ
ไม่ใช่แค่ไม่แก้ยกเลิกเท่านั้นนะ
มีก้าวไกลเขาไม่เอา มีก้าวไกลเป็นรัฐบาลเขาไม่เอา
คืออย่างเดียวก็คือก้าวไกลต้องไปเป็นฝ่ายค้าน
อันนี้คือเสียงของสวกลุ่มอนุรักษ์เขาเขาเขาชัดเจนเรื่องแบบนี้เลย
แต่พอฟังคุณชัยธวัฒน์ที่บอกว่ามันมีกระแสการกดดันสว.
จะแบล็คเมลจะเสนอตำแหน่งนั่นหมายความว่า
เอ๊ะหรือในสวก็มีความไม่มั่นคงกันอยู่
ก็เป็นไปได้มองแบบนั้นได้เหมือนกันคุณผู้ชมฮะ
เอาล่ะอย่างที่พี่เบิร์ตบอกพรุ่งนี้ง่าย
เปิด สามสิบสอง ไว้ โยนรีโมททิ้งไป อ่า ครับ

เพราะว่าเป็นการประชุมสภาซึ่งมีวาระการโหวต
นายกคนที่สามสิบของประเทศไทยนั่นเองครับ
อย่าพลาดเลยนะครับเพราะว่าไทยรัฐทีวีจะติดตามทุกความเคลื่อนไหว
จากสภาส่งตรงมาเลยมาถึงหน้าจอ
ขึ้นคะแนนโหวตเลือกนายกแบบเรียลไทม์
ครับให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันแบบนาทีต่อนาทีค่ะ
นอกจากนี้ไม่ได้มีแค่ผู้ประกาศข่าวของไทยรัฐทีวี

ขวานี่มากประสบการณ์มากความรู้ สุดทุก

มีอาจารย์ปริญญามาเสริมทัพด้วยคุณผู้ชม
แล้วอย่างหนึ่งคุณผู้ชมอย่าเพิ่งมองว่าการเมือง
เป็นเรื่องไกลตัวตอนนี้มันใกล้เราเข้ามาทุกที
แล้วอาจารย์จะเล่าแบบง่ายเลยอะ

ว่าถ้าผลออกมาเป็นแบบนี้อาจจะมีโอกาสเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แบบนี้นะคุณผู้ชมรอติดตามวันพรุ่งนี้ครับสิบสามกรกฎาคมตั้งแต่ข่าวเที่ยง
เป็นต้นไปเลยครับทางไทยรัฐทีวีช่อง
และช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางของไทยรัฐนะครับ